เรื่องของการเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอล
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็เมื่อเช้าไปตรวจความพร้อมอยู่ที่บนหก
ดูเรื่องของเครื่องบินแล้วก็ยุทธโปรกรณ์ต่างในการที่จะไปช่วยเหลือ
โดยนายสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เดินทางไปตรวจความพร้อมของกองทัพอากาศ
ในการเตรียมอพยพคนไทยในอิสราเอลกลับประเทศนะครับ
ซึ่งกองทัพอากาศเป็นหน่วยงานหลักเพื่อช่วยรัฐบาล
โดยได้เตรียมเครื่องบินแอร์บัสอันนี้เป็นเครื่องบินพาณิชย์
แล้วก็ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบ เตรียมไว้ห้าลำเลยนะครับ
เพื่อพร้อมในการที่จะไปช่วยเหลือ
หากได้รับสัญญาณอนุญาตจากทางอิสราเอล
ก็จะนำเครื่องบินเข้าไปรับคนไทยในทันทีนะครับ
หากจำนวนคนไทยที่ขอกลับประเทศมีจำนวนมากนะครับ

เพราะว่าอย่างเมื่อเช้าที่เราได้ฟังการแถลง
ของทางศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉิน

มีแรงงานไทยที่มีความประสงค์
ขอเดินทางกลับประเทศไทย หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนนะครับ

อาจจะเช่าเหมาลำเครื่องบินพาณิชย์มาเสริม

นายสุธินย้ำว่าทางการไทยไม่ได้ล่าช้าในการช่วยเหลือ
แต่ยังบินเข้าน่านฟ้าอิสราเอลไม่ได้
ทางการอิสราเอลยังไม่อนุญาตอยู่ตอนนี้นะครับ

ซึ่งวันนี้เราก็เตรียมเครื่องบินไว้
แล้วก็นักบิน ผู้ประกอบผู้ปฏิบัติงาน

แล้วนอกเหนือจากเครื่องบินแล้วนี่
เรื่องของการดูแลคนไทยของเราในระหว่างเดินทางเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์ หรือความปลอดภัยอื่นๆ
ในเครื่องบินทั้งสองรุ่นสองลำแล้วก็ที่จะไปเนี่ย
เราเตรียมความพร้อม ดีที่สุด เรื่องการแพทย์ดีที่สุด
การที่เราจะออกไปอพยพคนไทยเนี่ย
โดยทางปฏิบัติคือต้องได้รับอนุญาตจากประเทศอิสราเอล ก็
อนุญาต แล้วเขาก็จะดูแลอำนวยความสะดวกเรา
เราถึงจะไปรับคนไทยได้
ซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศ
กำลังประสานกันกับทางอิสราเอลอยู่
เมื่อกระทรวงการต่างประเทศประสานได้ข้อสรุป
บอกเรามาว่าให้บินวันนั้นวันนี้ เราก็บินได้ทันที
ก็ต้องรอนะฮะแต่ว่าถามว่ากองทัพพร้อมไหม
พร้อมแล้วนะครับในการที่จะไปรับคนไทยนะครับ